แต่ว่าไปดูเรื่องของความเดือดร้อนของนักศึกษาที่ขอนแก่นหน่อยไหม
ก็ต้องพาไปดูนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงไปเจอขโมย
ขโมยอะไรอะขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ขณะที่ชายคนนึงเนี่ยอายุประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบปี
รูปร่างผอมสูงสวมเสื้อคลุมแขนยาวกางเกงขาสั้น
เดินเข้าไปที่บริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ภายในหอพักที่ชื่อว่า
บริบูรณ์เพลสอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ไปเนี่ยนะฮะในช่วงเวลาสักประมาณตีห้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
จากในภาพเห็นได้ชัดเจนครับ ไปแล้วเนี่ยก็เข็นรถมอเตอร์ไซคันนี้ออกมา
ออกมาแบบนี้แล้วก็หลบหนีหายไปเลยพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์
หลังเกิดเหตุนะครับ คุณสุทธิพงศ์ปานบุตรอายุ ยี่สิบสอง ปีคนนี้
นักศึกษาคณะที่ชั้นปีสี่นะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เล่าอย่างน่าเห็นใจเลย
เพราะน้องเขาบอกว่าเพิ่งจะผ่อนรถได้ปีเองพี่หลังจากซื้อรถคันนี้มาในราคา๗๘หมื่นบาท
โอ้โหปกติก็ใช้ขี่ไปเรียนทุกวันแหละแต่ตอนนี้เดือดร้อนถึงขั้นว่าต้องเดินไปเรียนแล้วนะครับ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
น่าเห็นใจแล้วก็มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะ ในแต่ละ เกิดขึ้นบ่อยด้วย
ถูกต้องยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้อยู่นะ